เรื่องรอบขอบสนามครับคุณวรปัตรมาแล้วสวัสดีนะครับ

เห็นเขาเดินไปแล้วงอนใครก็ไม่รู้

นี่สองคนนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมเอ๊ะอะไรกันนะ
คุณคุปตนันครัวเราปัดนี้มีอะไรกันป่ะฮะ

แซวกันทุกวันจนพอขาดหายไปมันรู้สึกนะ

ใช่เวลาอยู่ด้วยกันมันก็ไม่ค่อยจะพอใจเท่าไห

เอาดูเกมเมื่อวานนะครับ
ก็ลงแข่งขันแล้วก็สามารถผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมได้ทั้งหมดครับ

ในชุดสีน้ำเงินอันดับแปดของศึกไทยลีกสอง
ก็เปิดสนามกีฬาเทศบาลนครเชียงใหม่
ต้อนรับเมืองทองยูเนเต็ดรองจ่าฝูงไทยลีกหนึ่งนะครับโอ้โห

แล้วจังหวะของเจ้าบ้านก็

โดยอภิวัตเพ็งประโคนนะครับ
ม้วนหลบทศวรรษลิ้มวรรณเสถียร
จากนั้นครับครึ่งหลังนาทีเจ็ดสิบห้า
เมืองทองก็เล่นกดดันอยู่นานเหมือนกันครับกว่าที่จะตีเสมอได้
ตัดเข้าซ้ายปั่นเสียบสามเหลี่ยมสุดยอดมากๆครับ
ปั่นโค้งเสียบไปให้กับทางเมืองทองชนะ สองหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายได้สำเร็จครับ
เกมนี้ครับความสนใจของแฟนบอลที่ผมบอกนี่ครับล้นไปถึงด้านนอก
คือถ้าบรรยากาศนี้เนี่ยต้องย้อนกลับไปประมาณสักน่าจะ เจ็ดแปด ปีก่อน
ตอนที่บอลไทยกลับมาบูมอีกครั้งหนึ่งเนี่ยครับ อันตรายนะ
คือเป็นที่นั่งพิเศษก็คือโอโซนจะดีมากตรงนี้การหายใจจะดี
ว่าคนที่เขาอยู่ด้านนอกเนี่ยนะครับก่อนหน้านี้มีข่าวว่าจะมีบัตรเหลืออยู่ สองพัน ใบ
แล้วจะขายที่หน้าสนามในวันแข่งขัน

แต่อย่างน้อยต้องมีคนที่ตั้งใจจะไปซื้อบัตรอยู่แล้ว

สนามเขาจุได้แค่ สามพัน คน

ก็จุดได้สามพันคนบัตรทั้งหมดอยู่แล้ว
ไม่มีทางจะมาขาย สองพัน ใบหน้างาน
แล้วสุดท้ายแฟนเพจของสโมสรก็แจ้งแล้วว่าไม่
ไม่ใช่เป็นการแจ้งของแฟนเพจทางการของสโมสร
น่าจะเป็นแฟนเพจของแฟนบอลกลุ่มหนึ่งนะครับ

ภาพที่เห็นปีนกันเป็นกองทัพซุ่มรบเลยนะครับ
คือปีนสูงว่าห่วงอันตราย

ตรงนี้มันอยู่นอกเหนือจากการควบคุมของสนามเหมือนกัน

เข้าใจว่าอยากดูเกมใหญ่เพราะมีนักเตะทีมชาติไปเยอะนะครับ
ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับสนามแห่งนี้
ยังไงผมก็เชื่อว่าทางสโมสรก็ไม่นิ่งนอนใจหรอกนะครับ

ไปดูอีกหนึ่งคู่ครับบุรีรามยูเนเต็ด

จ่าฝูงไทยลีกสี่ครับโซนภาคเหนือ

ครึ่งแรกเนี่ยบุรีรำนำก่อนถึง สามศูนย์ จากชาชาเคยโยเหมาสองลูก
นาทีสิบเจ็ดแล้วก็นาทีสี่สิบสี่
จากนั้นโกซุนกิครับยิงเพิ่มเป็น สามศูนย์ ในช่วงทดเจ็บ

ครึ่งหลังเนี่ยทางสุประโชคสารชาติ

ก่อนที่พิศนุโลกจะได้ประตูจากเดียร่าอาบูบาก้าทีห้าสิบเก้า
แล้วก็ทีแปดสิบเก้าเนี่ยเดียโก้หลุยซาโต้ตัวสำรองนะครับ
ลงมาแทนชาช่าทำประตูปิดท้ายให้กับบุรีรำ
ชนะพิสุโลกไปขาดลอยนะครับ
ต่อหนึ่ง ผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมได้ตามคาดเหมือนกันครับ
ไปดูการพบกันของสองทีมในไทยลีกหนึ่งครับ
บางกอกกราสเปิดบ้านเจอกับราชนาวี
ซึ่งเจ้าถิ่นนะครับขึ้นนำนาทีที่สิบจากปียชนกดาริสครับ
กองหลังดาวรุ่งนะครับรูปร่างสูงใหญ่นะครับ

ก็เป็นตัวเลือกในทีมชาติในข่ายของมิรวรรณรายวัชเหมือนกันนะครับ
นาทียี่สิบสาม สุรชาติสารีพิมพ์ครับเปิดบอลลึก
แล้วก็เสียบใต้ค้างไปสวยงามเลยครับ
บีจีหนีห่าง สองต่อศูนย์
และนาทีสามสิบสองครับจากลูกเตะมุมจูราโตอิเคดาครับ
เข้ามากระโดดแปรเข้าไปที่เสาไกล สามศูนย์ ครับ
ก่อนที่นาที สี่สิบสี่ ราชนาวีจะได้ฟรีคิกครับและเป็นพิสันสินซาอินครับมง
ต่อสามครับ ก่อนจบครึ่งแรกด้วยสกอร์นี้ครับราชนาวีไล่มา ครับ
ในช่วงครึ่งหลังครับนาทีห้าสิบ ยาสมินีคัมโปสได้ปั่นฟรีคิกจังหวะนี้
ชนเสาแล้วเข้าประตูไปเลยครับ

และนาทีหกสิบสองครับสราวุธมาสุขมงคืนให้กับทางยัสมินีคัมโปส
และยังไม่พอครับนาทีหกสิบหก ยัสมินีคัมโปสยิงไกลหน้ากรอบเขตโทษครับ
ชนะขาดร้อยหกหนึ่งเข้าสู่รอบสิบหกทีมได้ครับ
พีทีประจวบครับชนะศรีสะเกดไป สี่ต่อ ศูนย์
การท่าเรือชนะอายุทยายูเนเต็ดสองต่อศูนย์
พัทยาแพ้ทางพีทีระยองไป
ศูนย์ต่อ หนึ่ง สุโขทัยครับแพ้เชียงรายยูไนเต็ดไป ศูนย์ต่อ
ชนะไทยฮอนด้า สองต่อหนึ่ง ในช่วงต่อเวลาพิเศษครับ